เรื่องราวของแม่ที่เอาทารกเพิ่งคลอด
มาทิ้งไว้ริมกำแพงที่จังหวัดระยองนะครับ
แล้วก็ปรากฏว่ามีจดหมาย
เขียนฝากให้ผู้ใจบุญเนี่ย
รับเด็กหญิงตัวน้อยคนนี้ไปเลี้ยง

ตั้งชื่อเด็กหญิงว่าพรมารดา
คลอดออกมาคือคลอดก่อนกำหนด

และที่สำคัญเด็กมีน้ำหนักน้อยมากคือ๑๗๐๐กรัม
ท้ายที่สุดเด็กหญิงพรมารดาเสียชีวิตแล้วนะครับ
จากกรณีที่เมื่อวานเราเล่าข่าวให้ฟังกันไปนะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไปพบทาบรกน้อย
อายุคันเพียงหกเดือนแล้วก็มีกระดาษ

บอกว่าตั้งชื่อให้ลูกคนนี้ไว้แล้ว
ชื่อพรมารดาแต่ตัวเองเลี้ยงไม่ไหว
ขอให้ผู้มีใจบุญเก็บเด็กคนนี้ไปเลี้ยงหน่อย
ชาวบ้านเห็นเหตุการณ์นะครับก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบ
เจ้าหน้าที่ก็มาพยายามช่วยเหลือเด็กทารกเพศหญิงพรมารดา
ส่งโรงพยาบาลประยองแต่ปรากฏว่าท้ายที่สุดนะฮะ
เด็กเสียชีวิตเนื่องจากปอดติดเชื้อและยังมีโรคแทรกซ้อนอื่น

คือหนึ่งคลอดก่อนกำหนด

น้ำหนักน้อยมาก หนึ่งพันเจ็ดร้อย กรัมเท่านั้นเองนะครับ
แล้วที่สำคัญคือแม่เอาไปทิ้งข้างกำแพง
เด็กถูกตากแดดตากลมไว้หลายชั่วโมงคุณ
สุดความสามารถที่แพทย์ก็จะยื้อชีวิตไว้ได้นะครับ
ส่วนศพของเด็กก็เก็บไว้ที่โรงพยาบาลประยองครับ
ขณะที่ตำรวจโรงพักบ้านฉางยังไม่พบเบาะแสของแม่
นำทาบรกมาทิ้งไว้ก็คาดว่าไม่ใช่คนในพื้นที่นะ
ขณะเดียวกันชาวบ้านที่ทราบข่าวต่างก็สาบแช่งแม่ที่นำพรมารดามาทิ้ง

เพื่อให้ตำรวจนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป